ตามกันต่อค่ะกับกรณีนายจ้างเป็นนายจ้างใจร้าย
สิบตำรวจโทหยิงที่มีการทำร้ายเป็นอดีตนายทหารหญิงเนี่ยนะคะ
ที่เป็นลูกจ้างเนี่ยแล้วก็วิธีการคือทั้งตบทั้งตี
เอาที่ช็อตไฟฟ้าเนี่ยช็อตเห็นภาพเห็นคลิปกันมาแล้วที่เราเล่าข่าวเนี่ยค่ะ
อย่างคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ตั้งกล้อง แล้วก็มีการทำโทษเนี่ยนะคะ
ซึ่งล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้ฝั่งคนที่ทำเนี่ยนะ
เมื่อวานเนี้ยถือใบรับรองแพทย์มาด้วย แล้วก็มาพบตำรวจ คนที่ไป
คนที่สอบปากคำเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กสอบปากคำเอง
เธอก็บอกค่ะว่าตัวเธอเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วรักษาตัวมาเนี่ยประมาณสักสองปีแล้ว
แต่บอกไม่ได้หรอกว่าเป็นโรคอะไรไม่ได้บอกว่าไอ้อาการนั้น
มันคือโรคอะไรกันแน่ ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ที่สิบตำรวจโทยิงกรศศิได้ติดต่อขอมอบตัว
ที่สภ.เมืองราชบุรีนะคะซึ่งตอนที่เธอมอบตัว
เช้าเมื่อวานเนี่ยนะก็ยอมรับว่าได้ทำร้ายร่างกาย
นางสาวเอ อดีตสิบโทหญิงที่เป็นผู้เสียหาย
ทำจริงๆ อ้างว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
มีอาการทางจิตถือใบรับรองแพทย์มาด้วยค่ะ
บอกว่าเนี่ยดูสิอันนี้เป็นหลักฐานเลยได้รับการรักษาอาการทางจิตจริง
ช่วงต้นปี หกสี่ แล้วก็มายื่นให้กับตำรวจ
ทีนี้เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนหาข้อได้จริงค่ะ
แล้วระหว่างที่มีการสอบปากคำเนี่ยนะ
ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรเนี่ยนะคะ
สอบปากคำระหว่างนั้นเนี่ยตัวผู้เสียหายเอ่อตัวเธอเองเนี่ยนะคะ
ก็รู้สึกเสียใจที่ทำลงไปแล้วก็มีการร้องไห้ด้วย
ก็มาเผยข้อมูลนะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียหายเนี่ย
ได้มาช่วยทางสิบตำรวจโทหยิงกรศศิเนี่ยทำงานที่ร้านกาแฟ
หลังจากนั้นร้านมันก็ปิดไปก็ขายไม่ค่อยดีอะ

แล้วก็เรียกเงินค่าดำเนินการ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะคุณณัฐนันท์ ที่ต้องไปสอบกันต่อซิว่ามีรับฝากเข้าทหาร ค่ะ อืม
จริงเหรอ เรื่องนี้ค่ะทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าจ่ายตังค์ให้
แล้วไปบางส่วนก็ยังเหลืออีกประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะก็หักออกจาก
เงินเดือนทหารก็หักไปเดือนละ สามพัน เดือนละ สามพัน ไปเรื่อยๆที
นี้ค่ะทางสิบตำรวจโทหยิงกรศศิเนี่ยนะ ได้ย้ายนางสาวเอเนี่ย
ให้ไปช่วยราชการแล้วก็บังคับให้นางเสาเอผู้เสียหายเนี่ยมา
ทำงานที่บ้านมาทำอะไรบ้างอะ ก็มาทำความสะอาดมาดูแลบ้าน ค่ะ
สั่งอะไรก็ต้องให้ต้องทำตามที่นายสั่งอะแหละ แล้วถ้าเกิดว่าทำ
ไม่ถูกใจเนี่ยก็จะโดนนายทำร้ายร่างกายโดนทุบโดนตีโดน
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยมาช็อตมีการให้อมน้ำด้วยอย่างที่
บอกว่าให้อมน้ำแล้วน้ำมันจะแบบนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น
ค่ะ ทีนี้ หลังจากนั้นก็มีการบังคับให้ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยออก
จากทหารแล้วขู่ด้วยนะถ้าเกิดไม่ออกเดี๋ยวจะมีการทำร้าย
ร่างกายอีก หลังจากนั้นค่ะตัวผู้เสียหายก็ยื่นหนังสือลาออก
จากราชการเดือนพฤษภาคมปี หกห้า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยในหนังสือลา
ออกจากราชการเนี่ยระบุเอาไว้ว่าจะไปดูแลพ่อแม่ที่ป่วย ซึ่งหลัง
จากที่เธอยื่นลาออกไปแล้วอะลาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะก็ยัง
บังคับทำร้ายร่างกายเหมือนเดิมเลยซึ่งตัวของผู้เสียหาย
ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ ไหวแล้วขอความช่วยเหลือจากทางบ้านบอก อืม ใช่

ฉันอยากจะตายตายไปจากจากโลกใบนี้แล้ว
เพราะว่าฉันทนไม่ไหวกับความเจ็บปวดแบบนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเรามาดูความคืบหน้า

อย่างที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็พูดคุยสอบปากคำเองด้วย
ตอนนี้เนี่ยคือล่าสุดมีการแจ้งข้อหาไปแล้วนะคะ
แก่สิบตำรวจโทยิงกรศศิคนนี้
ซึ่งเป็นข้าราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
บังคับใช้แรงงานหรือบริการอันเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ

แล้วก็ท่านยังบอกต่อด้วยว่ายืนยันนะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องของการประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยสามารถยื่นเรื่องประกันตัวได้

แล้วไปข่มขู่หรือไปทำร้ายผู้เสียหาย
ตำรวจจะถอนประกันตัวเรื่องนี้ทันที
ลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยค่ะ เรื่องการให้ประกันตัวไม่ประกันตัวเราต้องดูนะว่าหนึ่งเขาเจตนามามอบตัวเองนะอย่างนี้ก็ ถ้าผมดูเบื้องต้นนะครับนะก็น่าจะเป็นเหตุที่เราสามารถจะให้ประกันตัวได้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ ทหารหรือพลเรือนแล้วแต่นะครับวันนี้ ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยนะครับท่านผบตรให้บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดแล้วก็โดยเท่าเทียมกันนะฮะ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่บิ๊กโจ๊กมีการออกมาให้สัมภาษณ์

วันจันทร์ทางด้านสิบตำรวจโทยิงกรศศิ
จะต้องไปรายงานตัวกับทางกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง

เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทางต้นสังกัดเนี่ยดำเนินการทั้งทางกฎหมายทั้งทางวินัยต่อไปด้วย
ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของเส้นทางเข้ารับราชการด้วยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของใบรับรองแพทย์ว่าเธอมีอาการมีภาวะทางจิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
การที่จะออกใบรับรองแพทย์มาเนี่ยเอ๊ะแล้วตอนที่เข้าเป็นตำรวจล่ะ
ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ตรงนี้หรอ หรือเธอเพิ่งมามีอาการหลังจากที่เข้ารับราชการแล้ว
เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะเส้นทางเข้ารับราชการตำรวจเนี่ย
ตรวจสอบแล้วพบว่าเข้ามารับราชการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนที่ให้ไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
แล้วก็ทำหน้าที่ในการประสานงานให้กับสวท่านหนึ่ง
ที่ไม่ขอเอ่ยชื่อเนี่ยหน้าที่ตรงนี้ไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานทุกวัน
ส่วนสวท่านนั้นเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาวหรือเปล่า
อันนี้ทางบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ได้สอบถามเพราะไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสำนวนคดี
แล้วก็ประเด็นเรื่องฝากผู้เสียหายเข้าทหารเนี่ยอันเนี้ยต้องให้ทางทหารเนี่ย
ตรวจสอบแล้วก็ชี้แจง ด้วย อืมทีนี้คุณผู้ชมคะ
พอมันมีการกล่าวอ้างถึงเรื่องของสวปรากฏว่าก็มีชื่อค่ะ
ของสววันชัยเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้วล่าสุดเนี่ย
ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ แล้วก็โพสต์เป็นข้อความในลักษณะว่า
เรื่องสววันชัยมีเมียน้อย ข่าวขำๆอำกันเล่น
คือโพสต์เนี่ยยาวเหยียดมาก แต่ลักษณะของสววันชัยลักษณะคล้ายออกมาโพสต์
ชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วจริงๆแล้วมันก็เป็นการพาดหัวข่าวแบบสนุกสนุก
และท่านบอกว่าไม่ควรเอามาดิสเครดิตกันในลักษณะนี้ และบอกไปด้วยว่าสื่อกระแสหลักทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ไม่มีใครลงข่าวแบบนี้
และถ้าเป็นสววันชัยจริง ป่านนี้สื่อกระแสหลักคงถล่มผมเอาเป็นเอาตาย
และคงไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วยังบอกต่อด้วยนะคะ
เนี่ยเขาบอกว่าเห็นข่าวแล้วก็ขำๆยังแซวกันในกลุ่มไลน์ว่า
ป่านนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงเมียคงเล่นงานตายแล้วล่ะมั้ง
ผมยังบอกลูกเมียเลยบอกเมียกำลังถามลูกอ้าวแล้วทีเนี้ยถามว่าแล้วลูกว่ายังไง
เมียบอกว่าก็ลูกลูกปืนไงอ่านี่ก็ เหมือนกับพูดขำๆอืม
ถ้าเป็นเรื่องนี้จริงคงโดนเมียเอาตายไปแล้วนะคะ
ก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่ใช่เขาแน่นอนค่ะ

ถ้าเกิดใครที่ตามข่าวนี้จะรู้เลยว่ามันมีหลายประเด็นเหลือเกิน

อย่างเรื่องของเอกสารที่ยืนยันว่าเป็นใบรับรองแพ
ว่ามีอาการทางจิตเนี่ยนะคะแล้วก็เข้ารับการรักษาตอนต้นปี หกสี่
รักษามาต่อเนื่องกินยาด้วย

ที่เอาใบรับรองแพทย์เนี่ยมายื่นให้กับตำรวจถูกไหม

แต่ว่าใบรับรองแพทย์นั้นน่ะลงวันที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
วันศุกร์ใบรับรองแพทย์ออกมาเอามายื่นเมื่อวันเสาร์

ออกใบรับรองแพทย์วันเดียวก่อนมอบตัวทีนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปนะ ย้อนไปก่อนเข้ารับราชการทหารมี
ขออภัยคุณผู้ชมก่อนเข้ารับราชการตำรวจมีไหมใบรับรองแพทย์อันนั้น
แล้วในนั้นระบุเอาไว้เกี่ยวกับอาการทางจิตหรือเปล่า
อันนี้มันจะได้พิสูจน์กันนะคะว่ามีอาการมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วนอกจากนี้ค่ะเมื่อวานก็คุมตัวทางสิบตำรวจโทหยิงกรศศิ
ไปชี้จุดบ้านที่เกิดเหตุเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
หาของกลางที่มาใช้ทำร้ายร่างกาย ของลูกน้องเนี่ยนะคะ
ก็พวกเครื่องช็อตไฟฟ้า ก็ดูสิบรรยากาศเนี่ยไปชี้จุด

แล้วก็มีทนายความของทางฝั่งสิบตำรวจโทหยิงกรศศิเนี่ยนะมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ทีนี้พอชี้จุดที่บ้านเสร็จปั๊บก็คุมตัวไปที่สภ.เมืองราชบุรี
อยากให้คุณผู้ชมดูช่วงนี้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่านักข่าวเองก็พยายามสอบถามนะ
แต่เนี่ยลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะพยายามสอบถาม
แต่ว่าเธอไม่ตอบคำถามนักข่าวเลย
ตอนที่ถามว่ารู้สึกยังไงเสียใจไหมเนี่ย
มีพยักหน้าสองครั้งแล้วก็เดินเข้าห้องสอบสวนไป
อันนี้เป็นจังหวะที่นักข่าวพยายามตามนะ

เขาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
โดนทำร้ายโดนด่าทอ
เดี๋ยวให้ดูค่ะคลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หัวหิน

ประมาทบ้านมึงจงใจให้กูโดนด่านี่ว่ามึงแก้แค้น
มึงคิดผิดแล้วแหละ ความเดือดร้อนอะที่กูจะ

เรื่องนี้มันจะต้องแดง มันจะต้องแดงกูจะเอาเรื่องนี้บอกเขาว่ามึงใช้ชื่อเจ้านายอ้างอ้าง กูจะเอามึงให้มึงเหลือที่ยืนเลยนะ ถ้ามึงคิดว่ามึงจะแกล้งมึงคิดว่ากูคนหรือกูดูมึงออกไหมงานเนี่ยกูสั่งมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ หืม สั่งมึงตั้งแต่ สั่งมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ แค่ โอ้ย
คุณผู้ชมคือเห็นไหม

ใช่ค่ะ แต่ก่อนหน้าคุณนัทนา
ที่มีเซ็นเซอร์ขึ้นตึงตึงสองครั้งเนี่ยให้ดูภาพไม่ได้จริงๆ
คลิปนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่โรงแรม
อำเภอหัวหินของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือไปเที่ยวกับเพื่อนๆนั่นแหละ
แล้วก็พาเหมือนกับพาลูกน้องน่ะไปรับใช้ด้วย
แล้วคุณเห็นไหมอะเรื่องนี้มันต้องแดง แดงจริง ๆ ค่ะ
แต่อะไรล่ะที่แดงกลายเป็นโอ้ยตอนนี้นี่มาถล่มที่สิบตำรวจโทหยิงคนนี้นะคะ
คือ เรื่องที่ถูกทำร้ายในโรงแรมเนี่ยเป็นเพราะว่า มีการเอาชื่อไปแอบอ้าง
แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางฝั่งนายจ้างนะก็ใช้ให้ลูกจ้างเนี่ยทำงานแบบสารพัดทำร้ายร่างกาย
ฝั่งผู้เสียหายก็บอกว่าโดนบังคับให้ขายของออนไลน์ด้วย
แล้วทางสิบตำรวจโทยิงกรศศิตอนนี้นะคะคุณผู้ชมยังถูกคุมตัวอยู่
อยู่ที่ห้องขังของสพเมืองราชบุรี
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการคุมตัวออกมาแล้วก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป

เพราะว่าอย่างกรณีที่มีการฝากเข้าทหารรับเงินมา สองแสน สามแสน
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบต่อไปด้วย
ไม่รู้ว่าคน ทางด้านทางด้านผู้ผู้บัญชาการ ของทางฝั่งทหาร ค่ะ
ไปถึงนายกเลยก็ได้ จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอฟังรอติดตามความคืบหน้านะคะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนไปหลายวงการเลยนะไม่ว่า
จะเป็นตำรวจก็ดีทหารก็ดีโอ้โหก็ต้องมีการออกมาชี้แจงด้วยนะคะ